เพื่อความปลอดภัยขอให้ทุกท่านให้ความสนใจชม
การสาธิต คำแนะนำ รวมถึงการปฏิบัติตามเครื่องหมายและสัญลักษณ์ต่างๆ ค่ะ
ในกรณีฉุกเฉินหน้ากากออกซิเจนจะถูกปล่อยลงมาโดยอัตโนมัติ
สำหรับผู้โดยสารชั้นธุรกิจให้ดึงแถบสีแดงเพื่อหยิบหน้ากาก

ผู้โดยสารทั้งสามท่านพร้อมหรือยังครับ

ถ้าเกิดพร้อมแล้วขอนิมนต์พระคุณเจ้านั่งหน้าเลยนะครับ

เดี๋ยวเราจะพระพุทธมนต์ก่อนแล้วก็ขึ้นเครื่องพร้อมกันเลย

เที่ยวบินจะได้เป็นเที่ยวบินที่มีความสิริมงคลเดินทางปลอดภัยแคล้วคลาด

เราก็ต้องเป็นพนักงานบริการ

อาจจะต้องใจเย็นหน่อยสำหรับผู้โดยสาร

อาจจะมีประกาศเลื่อนไฟล์ทเปลี่ยนเที่ยวบินอย่างนี้

เพราะว่าเป็นเรื่องของความปลอดภัยของทุกคน

อย่างที่เราได้ติดตามกันเรื่องของสภาพอากาศ
มีผลแน่นอนเกี่ยวกับเรื่องของการ

ก็มีโอกาสที่จะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ง่าย
ดังนั้นเพื่อความปลอดภัยก็จะได้มีการ
เปลี่ยนแปลงที่บินพอเปลี่ยนหนึ่งเที่ยวก็จะ

วางแผนในระยะนี้อาจจะต้องวางแผนเผื่อไว้ด้วย

แต่ว่าวันนี้เนี่ยนะครับสถานการณ์ฝนเป็นยังไงเนี่ยนะครับ

ตกหลายที่มีหลายที่น้ำท่วม

พายุนั้นจะส่งผลมากน้อยแค่ไหน

เป็นภาพถ่ายที่เกิดจากการถ่าย
เฉพาะกลุ่มฝนที่ตกมาสองชั่วโมงก่อนหน้านี้
มาจนถึงตอนนี้เท่านั้นนะครับ

กลุ่มฝนส่วนใหญ่ถูกดูดเข้าไป
รวมกันอยู่ในบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
พายุที่ขึ้นฝั่งขึ้นมานะครับ
แล้วก็ค่อยสลายตัวอย่างต่อเนื่อง

หลายพื้นที่มีฝนตกจังหวัดที่มีฝนตก
ตอนนี้นะครับประกอบไปด้วยจังหวัดน่านอุตรดิษฐ์เพชรบูรณ์ชัยภูมิ
น้องบัวลำพูอุดรธานีน้องคายเมืองกาลสกลนครนครพนม
กาลสินนะครับฝั่งตะวันตกก็ประกอบไปด้วยกาญจนบุรีราชบุรี
นครปฐมนนทบุรีชนบุรีระยองชุมพรพังงากระบี่สุราธานี
นครศรีธรรมราชแล้วก็ตรังนะครับกรุงเทพมหานครก็มีบาง
พื้นที่ที่ฝนปล่อยบ้างแต่ก็ไม่หนักนะครับส่วนพื้นที่ที่
ต้องเฝ้าระวังสีแดงเนี่ยนะครับบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนล่าง
กลางตอนบนเป็นพื้นที่ที่ต้องระวังเป็นพิเศษ
มีโอกาสเจอเรื่องของฝนตกหนักลมแรงนะครับก็ประกอบไปด้วย
จังหวัดแม่ห้องศรเชียงใหม่เชียงรายพยาวแพร่น่าน
ลำพูนลำปางสุโขทัยอุตรดิษฐ์กำแพงเพชรตากพิศนุโลก
พิจิตรแล้วก็เพชรบูรณ์ครับอีสานก็จังหวัดเลยหนองบัวลำพู
ขอนแก่นชัยภูมินครราชศรีมาภาคกลางอุทัยธานี
กาญจนบุรีสุพรรณบุรีแล้วก็ราชบุรีนะครับภาคตะวันออก
ภูเก็ตแล้วก็กระบี่พื้นที่เหล่านี้ใครที่อยู่ในบริเวณดังกล่าวก็
ก็ติดตามสถานการณ์ฟ้าฝนด้วยนะครับจุดที่มีน้ำท่วมขังบ่อย
อาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังหน่อยเพราะว่าฝนที่มาจากพายุในครั้งนี้ก็ถือว่า
มีปริมาณเยอะเหมือนกันเมื่อรวมกับฝนที่ตกมาก่อนหน้านี้นะครับ
สังเกตว่าตอนนี้กระแสลมค่อนข้างแรงเลยทีเดียวสีเขียวคือพื้นที่ที่มีกระแสลมค่อนข้างแรงนะครับ
สังเกตว่าปกคลุมเป็นวงกว้างเลยนะครับในพื้นที่ภาคอีสาน
ส่วนใหญ่นั้นจะเป็นอีสานตอนล่างนะครับที่ค่อนข้างที่จะมีบทบาทเยอะนะครับ
เพราะว่าตอนบนส่วนใหญ่จะมีแนวภูเขาคอยบดบังกั้นกระแสลมไว้
จึงทำให้กระแสลมอาจจะไม่แรงมากเท่ากับบริเวณอีสานตอนล่าง
ส่วนนี้เป็นการคาดการณ์สถานการณ์ฝน สิบสอง ชั่วโมงนะครับ
ชั่วโมงก็จะพบว่าฝนส่วนใหญ่ไปอยู่อีสานตอนบนซะส่วนใหญ่ถูกดูดกลืนไปตรงนั้นนะครับ
ระหว่างวันพายุก็จะค่อยเคลื่อนตัวผ่านอีสานตอนบน
เคลื่อนผ่านในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือแล้วก็ออกไปพม่า
ดังนั้น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงคำนวณออกมาแล้วเนี่ยนะครับก็จะเริ่มเข้า
ก็จะเริ่มทำให้มีฝนตกในพื้นที่ภาคเหนือเพิ่มมากขึ้นนะครับ
วันนี้อาจจะเน้นหนักหน่อยในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
ส่วนคลื่นนะครับถึงแม้ว่าพายุลูกนี้จะขึ้นฝั่งแล้ว
แต่ว่าคลื่นยังคงแรงต่อเนื่องและอย่างที่ได้ย้ำไปก็คือ
หลังจากนี้คลื่นจะแรงกว่าก่อนหน้านี้นะครับ
คาดการณ์ว่าคลื่นที่จะเกิดขึ้นในบริเวณพื้นที่ฝั่งอันดามัน
อาจจะมีความสูง สองถึงสี่ เมตรเลยทีเดียวนะครับ
โดยเฉพาะจุดที่มีฝนฟ้าขนองต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษ
ภาคเหนือที่ต้องระวังสถานการณ์ฝน

มีการคาดการณ์ว่าความแปรปวนทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย
จะไปเสร็จสิ้นหลังประมาณวันที่ ยี่สิบสอง

ก็จะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเป็นระยะ
วันที่ ยี่สิบเอ็ด นี้จะมีดวงอาทิตย์มาตั้งฉากที่

นะครับ ตอนนี้เครื่องพร้อมขึ้นแล้วฮะ
ทั้งสามท่านพร้อมนะฮะ เดี๋ยวปิดอุปกรณ์สื่อสารนะครับพร้อมครับ ครับ
ปลายทางแต่ละคนไม่เหมือนกัน ส่วนปลายทางของฉัน